ก็มีทั้งมีทั้งแพ้มีทั้งเสมอมีทั้งชนะมันเป็นเรื่องปกติ
พี่เขาให้พี่เยอะมากนะเพลงนี้ไปอะ

ตอนพี่เป็นนักเตะเจว่าพี่ผ่านอะไรมาเยอะ

ฟุตบอลมันต้องเรียนรู้เราต้องพัฒนาตัวเองเสมอ
ขาดไม่ได้เลยครับคือเคล็ดลับสมัยยังเป็นนักเตะเจ้าตัวสามารถยืนระยะในการค้าแข้งได้ถึงวัย สี่สิบ ปี
จนกลายเป็นอีกหนึ่งตำนานของฟุตบอลบ้านเรา

เคยมีโอกาสจะไปค้าแข้งต่างประเทศกี่ประเทศครับ

ช่วงที่เราเล่นอยู่ตอนเมื่อยี่สิบกว่าปีที่แล้วเนี่ย

อินโดนีเซียเวียดนามมาเลเซียสิงคโปร์นะครับ

ที่เคยเล่าให้ฟังแต่ว่าสุดท้ายไม่ได้ไปเหรอ?
ไม่ไปเพราะว่าเราเราไม่คุ้นเคย

เพราะณตอนนั้นยี่สิบกว่าปีแล้ว
นักฟุตบอลไทยส่วนมากไปเวียดนามสิงคโปร์มากกว่า

เราอาจจะยังไม่กล้าตอนนั้น
ด้วยที่ว่าเราไม่มีข้อมูล

ปีนี้ก็สองพันเท่าไหร่อะ สองพัน

ใช่ตอนนั้นเขาก็จ่ายเยอะด้วยค่าเงินค่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ย

เพราะอะไรด้วยการโปรโมทด้วยอะไรทุกอย่าง

ตอนนั้นพี่เลิกเล่นสี่ อ่ากว่าๆได้ป่ะ สิบเอ็ด
จริงคือด้วยอายุการเล่นด้วยนะครับก็เล่นเล่นเล่นมาก็เล่นมั่งไม่เล่นมั่ง
ตอนช่วงอายุเยอะๆสามเก้า สี่สิบ บางทีสามเก้ายังลงไปเล่นสิบเอ็ดตัวแรกเลย
อะไรอย่างเงี้ยพอสี่สิบ สี่สิบเอ็ดเอ่อพี่นพอะคุณนพอะเขาก็อยากให้เรียนโค้ช
เขาอยากให้เรียนรู้ในการเป็นโค้ชเหมือนเหมือนเขาเขาไล่ทางอ้อมมาแหละมึงไม่เลิก
มึงไม่เลิกสักที ตอนนั้นน่ะคือเออตั้งเป้าคือผมว่าวันนี้ที่เราคุยกันเนี่ยวันหนึ่งพี่ต้องเป็นโค้ช
แต่ณวันนั้นน่ะเจยังเห็นว่าพี่ยังเล่นได้ถึงแม้ว่าพี่จะเป็นสำรองอะไรบ้างแต่พี่ยังเล่นได้อย่างนี้ดีกว่า
แต่ว่าคนดูแล้วตอนนั้นก็ยังจำภาพมันได้แล้วทำไมถึงตัดสินใจว่าเฮ้ยมันต้องเบรกแล้วว่าเพราะอะไร มันมัน
มันต้องถึงเวลาเพราะว่าคือถ้าเราไม่ยอมไม่ยอมพูดไม่ยอมที่จะหยุดไม่ยอมที่จะเปลี่ยนเส้นทาง
เราก็ เราก็คิดว่าเอ้ยมันต้องเปลี่ยนเส้นทางคุณไม่เป็นนักบอลคุณไม่สามารถที่จะพุ่งกระฉูดไปถึงห้าสิบ สี่สิบห้าหรืออะไร
มันต้องมีช่วงระยะเวลามันตอนนั้นเราเริ่มสนุกพอแล้วแล้วพี่นพเนี่ยเขาหยิบยื่นโอกาส ไปเป็นโค้ชชลบุรีเลย
จริงแล้วอะ พี่ก็เจ็บปวดเหมือนกันกับการที่แบบเป็นโค้ชตอนช่วงแรกๆใหม่ๆนะ

ทั้งมีทั้งแพ้มีทั้งเสมอมีทั้งชนะ

เรียนรู้เจ็บบ้างเอ่อเอ่อแพ้บ้างชนะบ้าง

เราจะจะบอกว่าฟุตบอลมันต้องเรียนรู้

ถึงแม้เราจะเป็นโค้ชที่ระดับท็อป

เราก็ต้องเรียนรู้พัฒนาใหม่ๆขึ้นมาตลอด
เพื่อจะเอาเอาไปใช้กับทีม ที่เราจะทำอะไรอย่างเงี้ย
แต่จริงมันสำคัญที่เรื่องของช่วงเวลาที่เราจะไปอยู่ด้วยนะ

กว่าจะมาดีกับอุทัยที่แบบว่าโหคนชื่นชมมันเนี่ย
จริงๆพี่ผ่านจุดที่แบบว่ามันผิดที่ผิดเวลาเยอะเหมือนกันนะ
บางช่วงเวลาที่พี่ไปบางทีผลงานมันก็ไม่ดีนะ
จริงแล้วเนี่ยมันมีปัจจัยอื่นด้วย ใช่ไหม อะมันก็มัน

พี่ไปเป็นผู้ช่วยของมัสเตอร์ที่ท่าเรือ
ใช่ก็แป๊บเดียวเพราะว่าเราได้เรียนรู้ว่า
เออสองสามเดือนเพราะว่าคำว่าผู้ช่วยเราก็เรียน
รู้ เหมือนช่วย support head coach อีกทีหนึ่งนะครับ แต่เราก็เวลาเรามาทำทีมใหม่เรา
จากเราก็คือคนที่เขาสนับสนุนก็คือพวกประทงประธานผู้จัดการ ทีมอะเพราะไม่งั้นน่ะมันก็มันก็มาไม่ถึงจุดนี้เหมือนกันนะ ถูก ต้องครับ ใช่
ครับเพราะเวลาเราทำทีมฟุตบอลเนี่ยเราต้องคุยกับประธานว่าเป้าหมายเขาคืออะไร
ทุกคนมีเป้าหมายหมด ด้วยศักยภาพเท่านี้เท่านี้เท่านี้
ศักยภาพเท่านี้ต้องการแชมป์ศักยภาพเท่านี้ต้องต้องการกลางตาราง
หรือต้องการ pay off พื้นที่ pay off อะไรก็แล้วแต่ หรือไม่ตกชั้น
มันก็ต้องดูว่าศักยภาพทุกอย่างมันพร้อมหรือเปล่า
เราต้องคุยกับคุยกับท่านประธานโดยที่ว่าคุยแล้วมันต้องจุดลงตัว
ไม่ใช่เราอย่างเจพี่บอกว่าตัวพี่แบบไม่ดี
แต่ไปอยากลุ้นแชมป์มันมันมันสวนทางกัน

แต่ว่าคำว่าขายฝันเราก็ต้องบอกว่าเรามีวิธีการสร้างทีม
ทำยังไงให้ทีมมันไปได้ไปถึงเป้าหมายได้
แต่พอฟังแล้วรู้สึกเสียดายแทนเหมือนกัน ครับ
ทีมัน หายไป
ครับ นะครับคือโอเคแหละมันยังเดินต่อในในแบบที่มันเป็นของมัน
แต่ว่ามัน ใช่ครับ กลุ่มผู้บริหารอะไร ถูกต้องครับ
ถามจริงๆตอนนั้นคือรู้ล่วงหน้ามามาก่อนสักกี่วัน

ทั้งที่จริงๆเป็นคนใกล้ชิดด้วยนะ คือ

พี่ไม่ได้ไปไปเรื่องของการบริหาร

ในพื้นที่ของส่วนขอบเขตของพี่ก็คือการทำฟุตบอล
ทำอยู่กับทีมอยู่กับผู้เล่นอยู่กับสตาฟอยู่กับอะไรหมด
ส่วนรายละเอียดของผู้ผู้บริหารเนี่ยเขาเป็นคนคิด เขาเป็นคนทำ
จะบอกว่าเขาไม่ทำพี่ก็ไม่สามารถที่จะไปบอกว่าเอ่อ
เหตุผลเพราะอะไรอะไรมันเพราะว่าเขาตั้งธงว่าไม่ทำก็คือไม่ทำ
เราก็ไม่ได้ซีเรียสเราถือว่าเราเรานำทีมชุดนี้ไปถึงเป้าหมายแล้ว

แต่ว่าตอนนี้ก็มีลูกศิษย์ลูกหามีรุ่นน้องเยอะนะเพราะว่าเราทำทีมมา
มันก็ไม่ใช่สโมสรแรก แต่ว่าเป็นสโมสรที่มันทำนั้นผูกพันมาในระยะ
ยาววันนี้กลายเป็นว่าอยู่ดีพี่เธอต้องกลับมาแบบก็กลายเป็นคนว่างงานใช่

ความรู้สึกเราแบบคือพอทำแล้วประสบความสำเร็จแน่นอนมันคันไม้คันมือ

ว่าเราก็อยากจะสู้ในแบบของเราเป้าหมายอะไรก็แล้วแต่
เราคุยกับผู้บริหารอย่างเจเป็นผู้ผู้บริหารอย่างเงี้ย
มาคุยกับพี่แล้วมันรู้สึกว่าเออมันคลิกกันมันลงตัวกันนะครับ
แล้วมันคุยกันโอเคมันเข้าใจ
คือบางทีถ้าเราคุยกันไม่เข้าใจเมื่อไหร่ เราเริ่มต้นคุยกันไม่เข้าใจเนี่ย คุณ
คุณฝืนทำไปยังไงคุณก็ไปด้วยกันไม่ได้
จะได้เห็นไหมในซีซั่นใหม่หรือว่า
ถ้ามีโอกาส ถ้าจะมีโอกาส
ถ้ามีโอกาสนะครับ ก็อาจจะได้

ถ้าไม่มีโอกาสก็ต้องรอนะครับ เราก็ต้องรอ
สุดท้ายมันคือมันไม่ได้เราก็ต้องรอแค่นั้นเอง

ก็คือมันมันต้องดูว่า
เขาคุยกับเรายังไงต้องการเราแค่ไหน

แต่ตอนพี่เป็นนักเตะเจอว่าพี่ผ่านอะไรมาเยอะ

ถูกต้องเพราะว่าทีมมันรู้สึกไปก่อนวันหนึ่ง

ทีมชลบุรีกับเมืองทองไปพร้อมกัน

ก็เตะเสร็จวันนั้นเสร็จปุ๊บเราเดินทางอีกทีคือ

ใช่พอรุ่งขึ้นแล้ววันรุ่งขึ้นก็เตะ

มันก็ มันก็หนักหนักนะ

คือด้วยเหตุผลอะไรตอนนั้นจำไม่ได้แล้วเหตุผลเพราะอะไร

ถามว่ามีใครไม่อยากเล่นอยากเล่นทั้งนั้นแหละซ่อมไป

มันผ่านมาสิบสองปีแล้วมันยัง เหตุการณ์เดิมอันเนี้ยเหมือนกันเลยนะถูกต้อง

ไม่บินไปถึงวันนี้วันรุ่งขึ้นก็พัก ผ่อนแล้ว ก็แข่ง อะก็ พักผ่อนแล้วก็แข่ง

แต่ก็ก็ไม่ค่อยฟื้นหรอกแต่อันนั้นก็คือ

คือทีมชาตินะ สมาคมฟุตบอลนะ
แต่ถ้าเป็นไทยลีกเนี่ยเขาดูเรื่องลีกเนี่ย
คือความสำคัญของลีกเนี่ยมันก็เป็นอันดับหนึ่ง
แต่พอมันหาจุดกึ่งกลางเนี่ยให้มันไปด้วยกันได้เนี่ย
มันทำได้ไงเพราะโปรแกรมทีมชาติมันกำหนดมาก่อน

ไม่มีคนที่แบบสั่งการแล้วเป็นตัวยืนที่มันหนักแน่น

ถ้ามีคนยืนใครล่ะที่มันจะหนักแน่นที่สุด
ที่สั่งว่ามันต้องอย่างนี้อย่างนี้เป๊ะๆเลย

เพราะถ้าเรามีจุดยืนที่มันแน่นอนแล้วอะ

ที่มันจะทำให้จุดยืนตรงนี้มันเอ็นเอ็นเอียง
คือสมัยก่อนถ้าเป็นไทเกอร์ครับซูซูกิครับ
ถ้าเรามีรวมทีมสักประมาณสองอาทิตย์เดือนหนึ่ง

เพราะมีโอกาสเดือนหนึ่งเห็นไหมก็เห็นไหม

ทำไมก็ไม่ผิดที่ซิโก้จะบอกว่า

อยู่ที่การไปคุยกับสมาคมคุยกับสโมสรว่าต้องการเตรียมทีม
อ่าพอ สำคัญ สำคัญตรงนี้นะ เพราะว่าโค้ชระดับโลกที่มาเนี่ย ถ้าอาข้ามเม็กซิโกไป นิชิโนะนี่ก็พาทีมญี่ปุ่นไปบอลโลกมาแล้ว ก็ก็ยังไม่ร ใช่ใช่
อด อ่าแค่ซีเกมก็ยังยังสอบตกเหมือนกันคือสุดท้ายเนี่ย ต้นต้นเหตุไงการ เตรียมทีมก่อนที่จะให้ใช่ครับ ถูกต้อง ถูกต้อง
ใช่ใช่เตรียมงานเต็มทีมสำคัญมาก มีคนบอกว่าเราอยากไปฟุตบอลโลก แต่ สิบหก ปียังไม่ไปเลย
ทำไมเราไม่ทำสิบหกปีให้ไปฟุตบอลโลกอะ แล้วชุดนั้นมันจะเป็นชุดความหวังนะ สิบเก้าปีมันชุดฟุตบอลโลก นั่นไง ใช่ครับ
เราต้องเข้าใจว่าคนไทยมันความอดทนน้อย
อันนี้คือเรื่องจริงเราต้องการความสำเร็จ
เวลาเราจะไปขายโฆษณาขายสปอนเซอร์อะไรก็แล้วแต่
แต่แต่ไม่รู้หรอกภาพมันใหญ่โอ้สปอนเซอร์เห็นแล้วโอ้ตาโต
เฮ้ยมันไปแน่เว้ย แล้วกี่ปีแล้ว

เหมือนที่พี่เฮงวิยาเรากุลพูดเขาพูดไม่ผิด

แต่พูดพูดถูกต้องแต่ไม่ถูกใจ

หลังจากที่เขาพูดวันนี้ กลายว่าเด็กที่เขาสร้างมาเนี่ยก็ยังไม่
วันนี้ก็มาเป็นกำลังหลักทีมชาติหลายๆรุ่น ใช่ใช่มันคือคือ
จริงเขาเคยพูดในที่อะไรที่หนึ่ง
เขาบอกอยากไปฟุตบอลโลกไปฝันเอา

เขาบอกให้ฝันเอาคนก็ไปดูถูกคำพูดเขา

คนที่ประสบความสำเร็จในวงการฟุตบอล

ที่ไปอยู่ญี่ปุ่นยี่สิบปีไม่ง่ายนะ

แนะนำยังไงแนะนำน้องๆที่อยากจะยืนระยะได้เหมือนพี่เทิด
คือผมว่าเดี๋ยวนี้ยุคนี้สี่สิบกว่ามันยากนะพี่นะ

สมัยใหม่มันก็มันพัฒนาเรื่องของวิชาการกีฬา
แต่ว่าจะทำยังไงที่แบบจะเล่นฟุตบอลแล้วมีความสุขเหมือนที่พี่เทิด

ที่คนภาษาฝรั่งทัศนคติทุกอย่าง

ถ้าเราไปพูดบอกโอ้ต้องนอนเท่านี้มันมันคือไปเห็นละ
เหมือนเราการทำงานอะถ้าสติคุณดีเมื่อไหร่อะ
คุณก็อยากจะทำงานกับมันพัฒนาตัวเองตลอด

เขาถึงต้องตื่นมากินอาหาร

ต้องนอนวันละกี่ชั่วโมงต้องเล่นเวทเท่านี้เท่านี้